นับอะไร มันยังไง นับวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่
สิบห้า สิบหก หวยออก พรุ่งนี้ วันอะไร เก่งมาก
เชื่อว่าหลายคนก็รอคอยรอลุ้นเหมือนกับเรา
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ติดตามการถ่ายทอดสดการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลด้วย
แต่ว่าก่อนที่มันจะออกเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เราจะพาคุณผู้ชมไปดูกันว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ในวงการบันเทิงที่
ใบ้กันมาหลายต่อหลายงวดถูกกันมาได้โชคได้รับกันมามากมายแล้ว
มีใครกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ
ก่อนหน้านี้แฟนคลับก็เชียร์ให้พี่มนต์สิทธิ์เปิดสำนักใบ้เลขกันไปเลย
เพราะว่าเจ้าตัวมีการโพสต์ภาพลงในเฟซบุ๊คให้โชคกับบรรดาแฟนคลับแบบหลายงวดติดมาก
ล่าสุดค่ะเจ้าตัวมีการโพสต์ภาพชวนแฟนเพลงไปชมคอนเสิร์ต
พร้อมเขียนแคปชั่นว่าอย่าพลาด สิบสี่ พฤษภาคมคืนนี้เจอเจอผมณเดชน์คำสร้อยได้นะครับ ที่งานวันเกษตรปราจีนบุรีหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป

ตามมาด้วยอีกหนึ่งสาวคนนี้ลูกทุ่งสาวจ๊ะนงพนี

โพสต์ภาพตัวเองคู่กับรถยนต์ส่วนตัว

ป้ายทะเบียนรถหรูสองคันนะ
บอกป้ายกันเลยละกันเมื่อสักครู่เห็นแล้ว

สามเก้าหกโฟกัสตัวหนังสือช่างมันเถอะ

แล้วก็อีกหนึ่งคันนะคะก็คือ
กทสองเก้าแปด

คือป้ายทะเบียนรถของจ๊ะเนี่ย
เคยให้โชคให้ลาบกันมาแล้ว

ถูกลอตเตอรี่บ่อยมากนะคะ
และปิดท้ายกันที่นักร้องหนุ่มเสียงดีใครคุณ
ใครเนี่ย คุณเก่งทัชยา เออคนนี้เขาก็ติดโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะ
ว่าเป็นเจ้าพ่อไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าโชคดีไม่แพ้ใครเลยหลังจากที่ไปทำเขี้ยวยักษ์มา
บูชาท้าเวสวันด้วยนะคะเจ้าตัวก็บอกว่าโอ๊ยชีวิตดีขึ้นมาก
คดีทุกเรื่องเลยทั้งงานเอ่ยเงินเอ่ยส่วนเรื่องตัวเลขงวดนี้นั้นไม่มีอะไรมาก
ส่งภาพมาให้เป็นภาพว่านมงคลที่บ้าน คือว่านมงคลมันออกดอก
เขาบอกว่าเวลาพวกว่านหรือดอกไม้ต้นไม้อะไรที่มันเป็นแบบนี้ออกดอกเหมือนวาสนาอย่างนี้
มันจะมาให้โชคให้ลาบกับเจ้าของบ้าน
เก่งทัชยะก็เลยถ่ายภาพว่านส่งมาให้ค่ะว่านมงคลออกมาแล้ว
ออกมาสี่ดอกหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้มีตั้งสี่ตัวนะ
ก็ไปเลือกกันเอาเอง ก็ไปนับกันเอาเองแล้วกันว่าเห็นอะไรนอกเหนือจากดอกนั้นบ้างหรือเปล่า
นี่เดี๋ยวนะรายการบันเทิงของเราเนี่ยจะกลายเป็นรายการใบ้เลขหรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
คือว่าคนในวงการบันเทิงเองเนี่ยที่เขาแบบมีความเชื่อเกี่ยวกับตัวเลขอย่างนี้
เขาก็มักจะโพสต์ภาพเวลาเขาถูกรางวัลเนี่ยลงในโซเชียล
แฟนก็เข้าไปอยากรู้ว่าแบบตกลงเนี่ยมันเป็นเลขอะไร
ถ้าเกิดว่าบางทีบางงวดไม่โพสต์เนี่ยมีตามนะจ๊ะมีอินบล็อกเข้าไปตาม
ใช่นะคะหลายต่อหลายคนนะที่มีโชคในเรื่องแบบนี้นะจ๊ะ